คุณผู้ชมข่าวแรกในช่วงนี้ไปดูที่เรื่องของมือปืนครับ
เขาขับรถเก๋งบุกเข้าไปแล้วก็ไปเจอนุ่มสาวอายุเพียงสิบเจ็ดปีในบ้านพัก
เขาบอกว่าเขาต้องการจะไปขโมยของแต่ไปเจอเจ้าของบ้านก็เลยตกใจ
ปืนลั่นไปโดนนะฮะก็ไม่ได้คิดจะฆ่าปิดปากอะไรนะครับ

ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์กันหน่อยมันเกิดขึ้นตอนสิบโมงเช้าของเมื่อวานครับ

แล้วก็ไปจอดอยู่ปีนรั้วเข้าไปในบ้านหลังนี้
เขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ
จากนั้นเอาปืนยิงแสกหน้านายปรัชญาประสงค์ผลอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบ้านบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปไล่ยิงแฟนสาวของเขาคือนางสาวจิมรนันวงขุมเงิน
จนกระสุนไปโดนสะโพกขวาก็บาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เหตุอุกอาจเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าตั้งปมไว้สามเรื่อง
เป็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องชู้สาว

ก็สั่งการให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสของคนร้าย
ว่าเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาก่อเหตุตำรวจแก่ลอยจนมั่นใจว่าคนร้าย
ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านที่เกิดเหตุจนช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อคืนนะฮะ
ตำรวจได้บุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งไปจับกลุ่มตัวนายทัศน์
พรมศรีจันทร์อายุสามสิบสามปีซึ่งพักในตัวเมืองอุดรนั่นแหละ
พร้อมกับรถเก๋งที่ก่อเหตุคันนี้นะฮะแล้วก็มีไอโฟนสองเครื่องของ
คนที่เขายิงนะฮะหนุ่มสาวคู่นั้นเขาขโมยไปด้วยนะครับ
นายทัศน์เนี่ยทำงานเป็นถึงผู้จัดการบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งเลยในตัวเมืองอุดร
รับเขาก่อเหตุจริงเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเขาต้องการจะเข้าไปขโมยของบ้านหลังนั้น
นะฮะแต่พบว่าพอเข้าไปปุ๊บมีคนอยู่ก็เลยชักปืนขู่แต่ปืนมันลั่น
โดนหัวของผู้ชายนะฮะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะฆ่าฆ่าผู้หญิงเพื่อปิดปาก
ไม่ให้รู้เรื่องแต่ผู้หญิงวิ่งหนีก็เลยโดนผู้หญิงแค่แบบลำตัวไปนะฮะ
ซึ่งวันนี้ตำรวจก็จะมีการนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็จะส่งไปฝากขังต่อสารต่อไปนะครับ